คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยมิวว่าอาจจะต้องนำเสนอด้วยความละเอียดอ่อนนิดนึง
เป็นเรื่องอ่อนไหวเพราะว่าเป็นเรื่องระหว่างประเทศระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะ
แต่คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเห็นแล้วแหละในโลกออนไลน์เพราะกลายเป็นประเด็นดราม่า
คือทางการกัมพูชาเนี่ยค่ะเขาได้เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม สองพัน
แข่งขันกันระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม มี สามสิบเจ็ด ชนิดกีฬา
ได้มีการบรรจุกีฬามวยไทยเข้าไปด้วยนะคะเป็นหนึ่งในการแข่งขัน
แต่ไม่ใช้คำว่ามวย เขาใช้คำว่ากุนขแมร์และกัมพูชาบอกว่า
จริงแล้วกุลคแมร์คือต้นตำรับของมวยไทยนะ แล้วก็มีการนำภาพนี้ค่ะ
ภาพที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์นะคะคุณผู้ชมลองดูสองภาพนี้เปรียบเทียบกันนะคะ
คือจริงๆแล้วก็คือภาพเดียวกัน แต่ทางกัมพูชาไปใส่ภาษาอังกฤษตัวสีแดงตัวใหญ่เลยนะคะ
เขียนว่าโบกาตอแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือภาพกุลคแม นี่ค่ะ
แต่ภาพออริจินัลของไทยไทยก็บอกว่านี่คือมวยไทย
แต่กัมพูชาบอกว่าเขาเรียกว่ากุลคแมร์เพราะมันคือต้นตำรับมาก่อนมวยไทย
ในโลกออนไลน์นะคะชาวกัมพูชาเปิดเผยภาพที่เป็นศิลปะการต่อสู้
กัมพูชาบอกว่านี่เขาเรียกว่าโบกาตอเป็นศิลปะการต่อสู้โบราณของกัมพูชา
ซึ่งคือต้นกำเนิดของมวยไทยด้วยซ้ำนี่ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์นะคะ
ครูวอร์มค่ะครูมวยชาวไทยเป็นอดีตนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทย
ก็ได้มีการเปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กชี้แจงว่าอ๋อภาพที่เห็นกันในโลกออนไลน์
คือภาพของครูวอร์มเองนะคะ ถ่ายที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกัมพูชาเลยนะที่กัมพูชาเอารูปไปใช้
แล้วก็ไปใส่คำภาษาอังกฤษว่าโบกาตอเนี่ยจริงเป็นภาพของครูวอร์ม
ครูวอร์มถ่ายเองครูวอร์มบอกว่าผมเป็นคนไทย
เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อผมเป็นคนสุราธานี
แม่ผมเป็นคนปัตตานีพ่อมารับราชการอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
พูดภาษาไทยอาศัยอยู่ในเมืองไทยเป็นอดีตนักมวยไทยอาชีพ
เป็นอดีตนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทยเป็นครูมวยไทยที่ผ่านการอบรมครูมวยไทย
ของสำนักงานคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย ไม่มีญาติพี่น้องเพื่อนหรือเพื่อนบ้าน
ไม่เคยไปศึกษาเรียนรู้ศิลปะโบกาตอไม่เคยศึกษาเรียนรู้กุลคแมร์
ซึ่งในรูปนี้ครูวอร์มบอกว่าครูวอร์มกับน้องชายรับงานถ่ายรูปเซตนี้ที่หมู่บ้านช้างอำเภอท่าตูม
จังหวัดสุรินทร์เมื่อต้นปีที่แล้วค่ะ
หนึ่งผมแค่ต้องการแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเอ้ยนี่เป็นมวยไทยนะ
เรียกร้องในสิทธิจากส่วนผมว่าผมเป็นนักผมเป็นคนไทยนะ เป็นนักกีฬามวยไทยนะ
รูปนี้คือรูปนักมวยไทยนะ ผมไปถ่ายที่ไหนทำอะไร
ซึ่งไม่ใช่บกตแต่ผมกล้ายืนยันเลยว่าผมไม่เคยเรียนรู้
ไม่เคยได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ บกตหรือกุนขแมร์เลยไม่รู้เลย
บัวขาวโดนแฟนมวยชาวกัมพูชา บอกว่าเป็นคนกัมพูชา
บัวขาวเลยบอกว่า คือเอาจริงๆนะว่าด้วยเรื่องวิชาประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์
บัวขาวคือคนไทยเชื้อสายกุยไม่ใช่กัมพูชาตามที่เข้าใจ
คือแฟนมวยชาวกัมพูชาบอกว่าบัวขาวเป็นคนกัมพูชาไม่ใช่เหรอ
ก็เลยต้องออกมาชี้แจงแบบร่ายยาวเลยอะค่ะ
เราได้คุยกับคุณสมรักคำสิงอดีตนักกีฬามวยสากลสมัครเล่น
เหรียญทองโอลิมปิกทีมชาติไทยก็บอกว่าแหมผมก็นักมวยเนอะ
แต่ผมก็ไม่เคยได้ยินคำว่ากุลคแมร์จริงนะ
ประเทศไทยเราเนี่ยก็มีตำนาน นายขนมต้มอยู่แล้วตำนานมวยไทยมา
คำว่ามวยไทยมวยไทยตัวเนี้ย มันเป็น เอกลักษณ์ เป็นศิลปะประจำชาติไทยไปแล้วนะครับผม
ซึ่งทั่วโลกยอมรับเป็นครับ อยู่มาวันหนึ่งมีมวยอะไรเนี่ย
กุนขแมร์เป็นของเขาอะไรเงี้ยมันมันก็เลยขัดแย้ง
ไม่ต้องไม่ต้องนักมวย ไม่ต้องนักมวยอย่างผมหรอกครับ
คนคนไทยทั่วประเทศครับต้อนรับ
ไม่ได้ แล้วก็คนทั่วโลกก็รับไม่ได้
คุณผู้ชมคะประธานสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้บอกเลยว่า
แหมถ้าแบบนี้นะ ไทยไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬากุนขแมร์นะ
และส่งจดหมายเตือนชาติที่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันกุลคแมร์
จะถูกแบนจากการเข้าร่วมแข่งขันทุกรายการของสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติ
มวยไทยที่สะกดภาษาอังกฤษนะคะยืนยันใช้ชื่อนี้ในการแข่งขันระดับนานาชาติ
เลขาธิการคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมของกัมพูชา
และคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติของกัมพูชา เขาโต้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าอ๋อถ้าไทยไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกีฬากุลคแมร์
ไม่เป็นไร ไม่ส่งก็ไม่เป็นไร กัมพูชาบอกว่าไม่แคร์
แล้วถ้าซีเกมสองพันยี่สิบห้าไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ย
กัมพูชาก็จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันมวยไทยเหมือนกัน
เพราะกัมพูชาเขาบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะบอยคอร์ดกีฬามวยไทยค่ะ